อย่างที่บอกวันนี้วันสุดท้ายวันที่ห้าสิบห้าเนี่ยนะคะ
ถึงจุดหมายปลายทางแล้วที่อำเภอแม่สายนะคะ

ณขณะนี้กับคุณพัชรวรินทร์พัชรประภานันท์
รายงานมาจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
เชิญเลยค่ะ เชิญค่ะ ก้าวเข้าสู่วันสุดท้ายแล้วนะคะกับโครงการเก้าคนละเก้าซึ่งทางตูนบอดี้สแลมนะคะก็จะเริ่มวิ่งออกจากจุดก่อนจุดสุดท้ายอีกสองชั่วโมงที่จะมาถึงที่บริเวณหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สายค่ะ
จากจุดที่ดิฉันยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะคะเหลืออีกสองกิโลเมตรเท่านั้นค่ะที่จะถึงจุดหมายปลายทางด่านพรมแดนไทยเมียนมาค่ะ

อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ
ประชาชนชาวอำเภอแม่สายค่ะ
ต่างมารอให้กำลังใจ

ประชาชนนั้นมารอหนึ่งช่องทาง

จำนวนนั้นถือว่าล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ
เนืองแน่นเต็มพื้นที่หน้าบริเวณ
ที่ว่าการอำเภอแม่สายกันเลยทีเดียวนะคะ
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่อพปร.

ระเบียบเรียบร้อยในการมอบเงิน

และอีกประมาณไม่เกินสองชั่วโมงนะคะ

แล้วก็ทางตูนบอดี้แลมก็จะวิ่งมาถึง

เพราะว่าจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่

สมศักดิ์คณาคำในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะก็จะเป็นตัวแทนชาวอำเภอแม่สาย
มอบเงินสนับสนุนให้กับโครงการเก้าคนละเก้าจำนวนหนึ่งล้านแปดแสนบาทนะคะ ตอนนี้ค่ะ
ประชาชนก็เริ่มมาตั้งแถวรอรับกันอย่างเนืองแน่นเลยทีเดียวค่ะบรรยากาศนั้นคึกคักค่ะ
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นั้นจะประกาศตลอดเวลานะคะให้มีการเตรียมพร้อมในการต้อนรับในครั้งนี้ค่ะ
ไม่เพียงแต่เป็นหน่วยงานภาครัฐนะคะหน่วยงานภาคเอกชนค่ะ
ก็มีการร่วมบริจาคกับโครงการเก้าคนละเก้าเช่นเดียวกันนะคะก็จะมีสโมสร ไลออนแม่สาย
โครงการนี้ก็คือมันจะตรงกับของไลออนสากลที่จะต้องช่วยเหลือชุมชนค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ของสโมสรอะไรเองก็ได้ทำช่วยเหลือในท้องถิ่นค่ะ คือบริจาคให้
กับนโยบายของเราด้วยเราก็เลยขอช่วยสนับสนุนโครงการของพี่ตูน
เรื่องสาธารณสุขของชาว แม่สายเอง
แล้วก็ทั่วประเทศยังไงบ้างคะ ค่ะเพื่อให้ทุกคนจะได้มีสุขภาพที่ดี
แล้วก็ ไม่ต้อง เสียเงินเยอะเพราะทุกคนก็จะได้ช่วยเหลือ
แบบว่าไม่ต้อง ลนลง ให้ให้ลนลงให้ชุมชนทุกคน
รักษาสุขภาพด้วยแล้วก็ค่ะได้แบบไม่ต้องเสียเงินเยอะ
เพื่อให้ให้เงินทุกอย่างอยู่ในท้องถิ่นของเรานะคะค่ะค่ะ ค่ะขอบพระคุณท่านนายกมากค่ะ
และนับถอยหลังอีกไม่ถึงสองชั่วโมงนะคะทางตูนบอดี้แลมแล้วก็ทีมงานเก้าคนละเก้า
ก็จะมาถึงจุดหน้าที่ประกันอำเภอแม่สายแล้วก็จากจุดนี้ค่ะไปอีก
ไม่เกินสองกิโลเมตรนะคะก็จะถึงจุดสิ้นสุดหรือว่าจุดหมายปลายทางที่ด่านพรมแดนไทยเมียนมาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
แล้วก็จะครบระยะทาง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ขอบคุณคุณพัชรวรินทร์นะคะ
หลังจากนี้จะมาถึงจุดที่คุณพัชรวรินรายงานไม่เกินสองชั่วโมง
จากนั้นอีกสองชั่วโมงก็คงค่ำๆนะคะจะไปถึงจุดหมายปลายทางยอดสูงสุดนะคะ
ที่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้กับยอดบริจาคที่ทะลุ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทเข้าไปแล้ว
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่ดูจากเว็บไซต์เก้าคนละเก้านะคะ
ยอดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านกว่าบาทแล้วด้วยค่ะ
นี่แหละเป็นยอดล่าสุดนะคะที่ขึ้นอยู่ตอนนี้
แล้วก็สังเกตนะคะว่าวันนี้ช่วงท้ายยอดจะขึ้นเร็วมาก
พุ่งเร็วมากจริงเพราะว่าคุณผู้ชมก็ระดมเงินบริจาคกัน
แต่ต่อให้พี่ตูนวิ่งถึงจุดหมายปลายทางแล้ว
ยังสามารถบริจาคได้อยู่นะคะคุณผู้ชม
ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สอง พันห้าร้อย หกสิบเอ็ด นั่นเองนะคะโอ้ ต่อเนื่องยาวไปเลยนะคะ

ถ้าเกิดว่าพี่ตูนวิ่งไปจนถึงด่านพรมแดนท่าขี้เหล็กแล้ว
ระยะทางเซตที่ ห้า ตอนนี้พี่ตูนเริ่มวิ่งแล้วนะ

ระยะทางตรงนี้อีกประมาณเกือบสิบกิโลเมตร
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการจราจรแถวนั้นหน่อยละกันนะคะ

ตอนนี้เหลือสองช่องทางทางขวา
บริเวณหน้าสพไปจนถึงหน้าด่านนั่นเองค่ะ
แบบนี้ก็ต้องวางแผนในการเดินทางด้วยนะคะ
แล้วก็ผู้ที่ไปรอรับพี่ตูนก็ตอนนี้แหละ
รอด้วยความใจจดใจจ่อที่จะเฉลิมฉลอง
จุดหมายปลายทางที่มาถึงตามเป้าหมายด้วยกัน